ส่วนบรรยากาศสำหรับวันหยุดสงกรานครับเหล่าคนกีฬาทำอะไรกันบ้าง
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับทางสโมสรการท่าเรือ
แล้วก็ผู้จัดการทีมบอลหญิงที่กำลังซ้อมกันอย่างเข้มข้น
เพื่อบอลโลกรอบสุดท้ายที่เราเข้ารอบเป็นสมัยที่สองครับ
ก็ลงรูปที่ถ่ายในวัดพระแก้วนะครับแล้วก็มีแคปชั่นเป็นรูปสาดน้ำ
แล้วก็ยังลงคลิปอวยพรปีใหม่ไทยผ่านแฟนเพจของการท่าเรือ เอฟ ซี ด้วย
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสโมสรอื่นที่จัดกิจกรรมวันสงกรานต์เหมือนกันนะคะ
อย่างชนบุรี เอฟซี ค่ะก็นำมาโดยกัปตันก้องเกิดวิทวีการนะคะ
เขาก็พาน้องไปรดน้ำดำหัวนักเตะอาวุโสในทีมบรรยากาศก็สนุกสนาน
แล้วเวลาเล่นกันเนี่ยก็คือคือลืมอายุไปเลยถ้าเล่นสุดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้

ก็คือรูปหัวกันได้เลย ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ
ว่าโอ้ฉันเป็นพี่เธอต้องเคารพฉันไม่เป็นไรกฎิกานี้

ส่วนบุรีรัมยูไนเต็ดนะคะก็มีการออกแบบคอลเลกชันเสื้อซ้อมของทีม
ก็แบบมีเป็นลายผ้าขาวม้าด้านหลังถ้าสังเกตก็ให้เข้ากับเทศกาลวันสงกรานต์

เขาไปเที่ยวทะเลแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนสดใสนะคะ
นอกจากนี้กัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ
เขาก็ทำหน้าที่ดูแลสวนน้ำอภิญญาพงศ์ธุรกิจของครอบครัว
ก็เป็นธุรกิจของกัปตันกิฟต์เองแหละ

แล้วก็ปิดท้ายที่บรรยากาศการรดน้ำดำหัวของทัพนักกรีธาทีมชาติครับ
ก็อยู่ระหว่างการเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่สหรัฐอเมริกาครับ
โดยมีพลตรวจตรีสุภวนัทอริยมงคลเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ
กรีธานี้ก็ค่อนข้างจะจริงจังสำหรับทวนาเมนต์สำคัญสำคัญทั้งโอลิมปิก
ซีเกมเอเชียนเกมก็จะไปต่างแดนเสมองบประมาณอาจจะจำกัดแต่ว่าเขาวางแผนค่อนข้างดีครับ